ความคืบหน้าเรื่องของคดีล่าเสือดำกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดผู้บังคับการปปเองก็ยืนยันว่าสามารถเอาผิด
เรื่องของการติดสินบนได้กับนายเปรมชัยและพวก
เพราะว่ามีพยานเป็นบุคคลชัดเจนครับ
เรื่องนี้มีอีกหนึ่งภาคส่วนที่ออกมาเคลื่อนไหว
ก็คือมูลนิธิสืบนาคสเถียรจัดกิจกรรมหนึ่งเดือนความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่หกหนึ่งที่สำนักงานมูลนิธิสืบนาคเสถียรหลังวันนี้ครบรอบหนึ่งเดือน

ถูกเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ในเรสวนด้านตะวันตกเข้าจับกลุ่ม
ตั้งแคมป์ในพื้นที่ห่วงห้ามเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
โดยตรวจสอบพบซากสัตว์ป่าสงวนปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากครับ
การดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและพวกยังดำเนินการไปอย่างล่าช้า

จากว่ายังไม่มีหลักฐานอะไรปรากฏ
ขณะที่นายพานุเดชเกิดมะลิ เลขาธิการมูลนิธิระบุว่า พบข้อเท็จจริงกรณีที่นายเปรมชัยและพวกลักลอบนำอาวุธซุกซ่อนไว้ในรถ ก่อนขออนุญาตเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า จากนั้นลักลอบเข้าไปตั้งแคมป์ตามเส้นทางในจุดเกิดเหตุ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนที่ไม่ได้รับอนุญาต และเป็นพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยของสัตว์ป่าตามธรรมชาติ จึงแสด
ชัยเพียงกลุ่มเดียวที่เข้าไปในพื้นที่ป่านะครับ นอกจากนี้ยังไปพบซากสัตว์ป่าบริเวณแคมป์ที่นำไปประกอบอาหาร นับเป็นพยานวัตถุสำคัญที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ซึ่ง
ฐานทั้งหมดนั้นทำให้เห็นว่าคดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อน
จึงขอเร่งรัดให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีและสรุปสำนวน
พร้อมความเห็นไปยังอายการเพื่อส่งฟ้องศาลโดยเร็วนะครับ
และอย่าพยายามเบี่ยงประเด็นการสอบสวนพร้อมทั้งยังขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและรัฐบาลเร่งติดตามคดีนี้ให้ใกล้ชิดและเร็วที่สุด
รวมไปถึงการตรวจสำนวนในคดีชั้นอายการอย่างรอบครอบ
ส่งฟ้องศาลเพื่อป้องกันความคาดเคลื่อน
หลังจากนี้จะมีการไปพบกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอความมั่นใจในการทำคดีด้วย
ขณะเดียวกันภายในงานก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้
โดยระบุว่าเสือดำตัวที่ถูกฆ่านั้นเป็นเสือดำที่กรมอุทยานได้วิจัยอยู่ในขณะนั้น
เมื่อเกิดเหตุดังกล่าวทำให้การวิจัยต้องหยุดชะงักและสร้างความเด็บร้อนเป็นอย่างมาก
รวมทั้งมีการกล่าวชื่นชมหัวหน้าวิเชียนที่ทำงานด้วยความตั้งใจ
ส่วนการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกรณสูตร
กับพวกที่เข้าไปล่าสัตว์ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
แล้วก็มีความพยายามในการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ
พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและการประพฤติมิชอบ
ปปยืนยันว่าเจ้าหน้าที่สามารถเอาผิดกับนายเปรมชัยและพวกในข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่ได้
เพราะตำรวจนั้นมีพยานบุคคลที่สามารถระบุและยืนยันตัวบุคคลได้อย่างชัดเจนกว่าคลิปเสียงที่มีการปล่อยออกมา
และพยานบุคคลก็ให้การเป็นประโยชน์ในประเด็นนี้มากนะครับ
รวมไปถึงหัวหน้าวิเชียนก็ออกมาให้ข้อมูลแล้วเช่นเดียวกัน
ซึ่งต่อจากนี้ไปปปปจะเตรียมเดินทางไปสอบปากคำนายเปรมชัยวันที่ เจ็ด มีนาคมที่สภ.ทองผาภูมิเพื่อรวบรวมมาประกอบเป็นสำนวนคดีต่อไปครับ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่โลกออนไลน์เขาจุดกันติดหนักมากๆเลยก็คือประเด็นเรื่องของการวาดกราฟฟิตี้เสือดำไม่มีเสียง แล้วก็ถูกคนลบมีการไปจอดรถเฝ้ารอด้วยนะหลังจากลบแล้วเนี่ยนะคะอ่า ครับ
ปรากฏว่ามีมาอีกแล้วคุณผู้ชมคราวนี้ภาพใหญ่เลยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ โดยภาพนี้เขียนขึ้นแล้วก็มีข้อความเขียนว่า
คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพเสือดำขนาดใหญ่คู่กับรูปหน้าของคุณเปรมชัย จุดสนใจที่คนเขามองกันเนี่ยอยู่ที่การคาดดวงตาค่ะ

แต่คนไปสังเกตเรื่องของสีที่ใช้
ภาพเนี่ยเป็นขาวดำก็จริงแต่แถบคาดเนี่ย

คนบอกว่านี่มันแพร่แถบตำรวจหรือเปล่า

เจ้าของผลงานก็ออกมาชี้แจงค่ะบอกว่า
สีของแถบไม่ได้มีความหมายเกี่ยวกับแพร่แถบแต่อย่างใดเลย
เป็นการให้สีตามจินตนาการทางศิลปะ
เพียงเพื่อต้องการประชดประชันสังคมเท่านั้น
ไม่ได้ต้องการพาดพิงใครเป็นพิเศษนะคะ
ให้คุณผู้ชมตัดสินเองแล้วกันว่า